พาคุณผู้ชมไปกินกระยาศาสตร์กันดีกว่า
เพราะว่าช่วงนี้เทศกาลศาสตร์เดือนสิบใช่ไหมคะ
หลายพื้นที่เลยทำกระยาศาสตร์ออกมา
แต่ละพื้นที่เขาก็จะมีสูตรเฉพาะแตกต่างกันไป
แต่คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่ากระยาศาสตร์ที่จังหวัดอ่างทองนี่ยิ่งใหญ่มาก
เพราะว่าใหญ่เท่าแผนที่ประเทศไทยเลยค่ะ
จะใหญ่ขนาดนั้น ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะเพราะว่านี่เป็นการรวมตัวกันของชาวบ้านที่อ่างทองนะคะ ครับ
รวมตัวกันมาร่ายรำกันอย่างสนุกสนาน
มีการเล่นดนตรีทำนองระนาดเปิงมางไปด้วย
แล้วสาวเนี่ยก็ใส่ชุดไทยมากวนกระยาศาสตร์กว่ายี่สิบกระทะค่ะ
นี่คืองานสืบสารตำนานกวนกระยาศาสตร์ไทยอยู่ที่บริเวณสาราการประเรียนวัดหลักแก้ว
ตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
เห็นไหมคะว่าชาวบ้านทุกเพศทุกวัยเลย
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้งคนทำงานเนี่ยแล้วก็ผู้สูงอายุ
ก็มองหลั่งไหลกันมาเพื่อสืบสารตำนานครั้งนี้นะคะ
พอช่วยกันกวนคุณยายดูมีความสุขมาก
กวนกันเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็จะนำกระยาศาสตร์ทั้งกว่ายี่สิบกระทะเนี่ยมาเทลงไปบนโต๊ะ
โต๊ะนี้ก็ออกแบบเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยคุณ
ใหญ่ยิ่งขนาดไหนว่ากันว่ายาวกว่า เก้าจุดเก้า เมตร
กว้าง ห้าจุดเก้า เมตรค่ะ
รวมแล้วก็ถือว่าเป็นกระยาศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
มีน้ำหนักกว่าห้าร้อยกิโลกรัม
นี่กิจกรรมเขาสนุกสนานมากตีเปิงมางกันรัวเลยนะคะ

นี่เขาตั้งใจมาเต้นหรือตั้งใจมาทำกายศาสตร์ครับ

ทั้งคู่เลยแล้วก็ตั้งใจมากินด้วยค่ะ
เพราะว่ากระยาศาสตร์นี้อร่อยมากเลยนะคะ
ใครที่อยากจะไปสืบสารตำนานกวนกระยาศาสตร์ไทยนะคะ
เขาจัดตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคมถึงสิบสองตุลาคม
ที่วัดหลักแก้วอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
นี่ค่ะนอกจากจะมีการกวนกระยาศาสตร์แล้ว

ขอให้มีการเต้นมีการละเล่น

อะไรแบบนี้ดีมีกระยาศาสตร์ให้ทานด้วย
มีกิจกรรมดีมีการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของชุมชน